ตำรวจโรงพักเมืองพัทธลุงค่ะได้รับแจ้งว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอายุสิบแปดปีค่ะ
ใช้ปืนพยายามยิงข่มขู่เพื่อนที่เป็นอาสาสมัครรักษาดินแดน

แล้วปืนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยยิงข่มขู่เขาเนี่ย
ก็เป็นปืนที่ไปแย่งเข้ามานะคะสุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะมึนเมาด้วย
ไปก่อเหตุแย่งอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรจากเพื่อนชายที่เป็นอาสาสมัครรักษาดินแดน
หรือว่าอศขณะที่เขาเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายในงานกาชาติหน้าสารกลางจังหวัดพัทลุง
หลังจากนั้นค่ะชายวัยสิบแปดปีที่ไปทำร้ายร่างกายเพื่อนเนี่ยนะคะก็นำอาวุธปืนกลับมาที่บ้าน
ระหว่างนั้นเพื่อนซึ่งเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนเจ้าของปืน
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาที่บ้านเพื่อขออาวุธปืนคืน
แต่กลับถูกชายวัยสิบแปดปีทำร้ายร่างกายทั้งเตะแล้วก็ต่อยแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้าน
เพื่อนอศก็เลยวิ่งตามเข้าไปแต่กลับถูกชายวัยสิบแปดเนี่ยนะคะใช้อาวุธปืนยิงข่มขู่ไปสองนัด
ทีนี้เพื่อนบ้านทำไงเห็นท่าไม่ดีเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็เลยช่วยกันนำตัวอศที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ส่งโรงพยาบาลพัทธลุงแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจมาถึงค่ะไปตรวจสอบแต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชายอายุสิบแปดปีปีนขึ้นไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บนเพดานด้านบน
ตำรวจก็เลยปิดล้อมบ้านแล้วก็ให้ญาติมาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ย
ไปร่วมชั่วโมงชายวัยสิบแปดปีจึงยอมค่ะวางปืนแล้วก็เข้ามอบตัวแบบนี้นะคะ
ตำรวจนำตัวไปสอบประคำที่โรงพักพร้อมกับต้องมีการตรวจหาสารเสพติด
เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างน้อยความผิดสองลักษณะแล้วแหละ
ก็คือเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะแล้วก็เรื่องของความผิดตามพรบออาวุธปืนค่ะ